เขามีอาการเขาคลั่งคลั่งอย่างเดียวไม่พอ

มาทำลายข้าวของแล้วก็มาทำร้ายชาวบ้าน

ฮัลโหลคุณตำรวจคุณตำรวจมาจัดการเร็ว
และนี่คือวินาทีที่ตำรวจมาคุมตัวเขาค่ะ
โอ้โหเหมือนกล้องติดหมวกตำรวจนะคะ
ก็จับภาพเอาไว้ได้หมดเลยตั้งแต่ที่ตำรวจเนี่ย
คือพังประตูเข้าไปแล้วบุกไปคุมตัว
ผู้ชายที่คลั่งรายนี้คือตำรวจเขาก็มี

แงะต้องงัดประตูตั้งแต่ข้างใต้
ทีแรกเราก็นึกว่าเขาจะยืนอยู่ตรงหน้าประตูเลยนะ
แต่พอพังประตูเข้าไปได้โน่น
เขาก็อยู่ตรงปากประตูอีกห้องนึง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปคุมตัว
ผู้ชายที่ถูกคุมตัวเนี่ยคือนายปราโมทอายุสี่สิบสองปี

คือในบ้านเนี่ยข้าวของก็กระจัดกระจายเพราะว่าเขาอารวาส
เอามีดไปทำลายสิ่งของต่างและจะเอามีดมาทำร้ายชาวบ้าน
ในพื้นที่ตำบลหนองคอนไทยที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิด้วย
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปคุมตัวเนี่ยนะคะพยายามที่จะเจรจาละ
ปราโมทเปิดประตูปราโมทออกมามอบตัว
ไม่ยอมค่ะแล้วปราโมทก็มีการพูดจาด่าทอเจ้าหน้าที่เป็นครึ่งชั่วโมงอะ โอ้โห
แต่ท้ายที่สุดพอเจ้าหน้าที่ไปบุกชาร์จจับกลุ่มตัวได้สำเร็จ
ค้นในบ้านหน่อยซิปราโมทมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่เจอนะเจอแต่พวกมีดเจอเหล็กแหลมอะไรพวกนี้
แล้วก็ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าจริงโมดไม่ใช่คนในพื้นที่หรอก
แต่ว่ามาอยู่บ้านพี่สาวบ้านพี่แกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้
แล้วก็มีอาชีพเก็บของเก่าได้ตังค์มาทีไรนะเอาตังค์ไปซื้อยาบ้า ครับ
แล้วพฤติกรรมของโมดคือพูดคนเดียวอวดภูมิรู้เชิงศาสนา
เรื่องพูดผี ปีศาจแล้วคุณ บางทีนะ โมดไปเก็บพวก ซากสัตว์ที่มันตายแล้วอะนี่ต้นอะไรครับ ครับ เพีย ปลา เผาเลย นี่ต้น
ใช่มันจะเกี่ยวจากความเชื่อพวกแบบเรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรหรือเปล่า
แล้วมีการขู่ทำร้ายชาวบ้านประจำด้วยที่ผ่านมาเนี่ยโมดก็ชอบทุบตีแม่
แม่ก็อยู่ด้วยไม่ได้พ่อก็ตายไปตายเพราะฝีมือโมด
ทำไมอะก็โมดเนี่ยเอาเหล็กมาทุบตีพ่อจนตายน่ะ แล้วเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะโมดเนี่ยคุ้มคลั่งขึ้นมาชาวบ้านเขาก็กลัวสิต้องแจ้งเจ้าหน้าที่คุณตำรวจคุณตำรวจมาเอาตัวไปทีทีนี้พอคุณตำรวจคุมตัวไปได้เนี่ยนะคะก็ต้องเอาตัวนายปราโมทเนี่ยไปบำบัดไปรักษาที่ โรงพยาบาลภูเขียวต่อไป ครับ ครับ